เข้ามาก็เจอรับน้องเยอะเลย

การที่ผมมีโอกาสไปเรียน
ในมหาวิทยาลัยสุดยอดของโลก

มันเป็นความภาคภูมิใจที่ผม

เช่นเดียวกันประเด็นเรื่องที่ออกมา

ผมชี้แจงได้ทุกอย่างเลย

และที่สำคัญมีความเชื่อมั่น

ของคนกรุงเทพและของคนไทยทุกคนจริงๆ
ตั้งใจไว้ตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้ว
เพราะตอนที่เป็นนักศึกษาปีสามวิศวะ
ก็ทำโปรเจกต์เรื่องวิธีการออกแบบ

ที่ศาลาว่าการเสาชิงช้า
รู้สึกว่าสิ่งที่เราเรียนมา

ก็ไปเรียนหนังสือจนจบปริญญาเอก
ซึ่งก็เลือกในสาขาที่มันเกี่ยวกับปัญหากรุงเทพอะ
น้ำท่วมรถติดนะครับ
การที่จะเป็นผู้ว่ากทมให้สำเร็จเนี่ย
เราต้องกลัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูก

ในการเปลี่ยนแปลงของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย

ครับคนหน้าใหม่อย่างผมเนี่ย ทั้งที่ไม่เคยทำงานทางด้านการเมือง มาก่อน

จะมาเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยหน้าที่นี้ต้องเป็นทั้งพ่อบ้านและนายช่างใหญ่
คนเป็นพ่อบ้านเนี่ยลูกเนี่ยก็ต้องดูแล ให้ดี
พ่อแม่ก็ต้องดูแลให้ดี รุ่นเราก็ต้องดูแลให้ดี
ผมต้องวางรากฐานกรุงเทพวันนี้
เพื่อวันหนึ่งซึ่งเขาจากวัยรุ่นเนี่ย เขาอายุเท่าผมเนี่ยเขาจะมีกรุงเทพที่มันเปลี่ยนไปมันดีกว่านี้
จะได้ไม่ต้องมาแก้ปัญหาซ้ำซากเหมือนเดิม
เขาจะอยู่ในเมืองที่ให้โอกาสเขามากขึ้น
และด้วยช่วงชีวิตและวัยของผมเนี่ย ผมเป็นตัวแทนของคนทุกรุ่น
และขอเป็นตัวแทนลูกๆทุกคน
ซึ่งวันหนึ่งกรุงเทพจะต้องไม่จมน้ำ
วันหนึ่งกรุงเทพต้องเป็นเมืองแห่งโอกาส
เป็นเมืองที่มีหน้ามีตามีศักดิ์ศรี
สู้กับเมืองอื่นได้อย่างน้อยก็ในอาเซียน

สวัสดิการขั้นพื้นฐานของกทมครับ
การแก้ปัญหาน้ำท่วมกทมทำได้แต่ต้องทำได้ต้องทำเดี๋ยวนี้
อันดับแรกระยะสั้น ไอ้ปั๊มน้ำเนี่ย กับประตูระบายน้ำ
นี่คือทำให้กทมมีปัญหาเลยนะ
ตรงนี้จะได้รับการดูแลสังคายนาใหม่
ไม่ให้ไปรอระบายในบ้านของประชาชนตามซอยตามถนนไม่เอาละ
เอาลงมาเก็บอยู่ใต้ดินถ้าเกิดอยู่ในเมือง
จุดเปลี่ยนจุดตายกรุงเทพคือระยะที่สาม
คือน้ำทะเลหนุน เรื่องจริง

กรุงเทพจะจมน้ำอีกสิบปี เรื่องจริง
จะเป็นผู้ว่ากทมที่เริ่มต้นเรื่องนี้สักทีหนึ่ง
เรื่องการจราจรขอมาให้กทมแบบเบ็ดเสร็จเสียทีหนึ่ง

ไม่ใช่คนปิดคนหนึ่งคนเปิดปิดสัญญาณไฟจราจรคนหนึ่ง
คนติดตั้งคนหนึ่งแล้วเมื่อไหร่มันจะแก้ได้

ผมขอมารับผิดชอบด้วยตัวเองแบบเบ็ดเสร็จ
เช่นเดียวกันบอกเลยครับ ว่าท่านจะได้เห็นทางจักรยานลอยฟ้า
เมื่อผมมีโอกาสเป็นผู้ว่ากทม.
จะเริ่มต้นสายแรกก็คือตามแนวรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์
ท่านสามารถขี่จักรยานจากพญาไทราชปรารภนะครับ
แล้วก็ไปลงแถวหัวหมากรามคำแหงไปทำงานได้
เพราะถ้าเกิดจักรยานมาที่เดียวระนาบเดียวกับรถ ยังไงก็อันตรายครับ
ผมจะเป็นผู้ว่ากทมที่ประสานได้ในทุกหน่วยงาน
และอย่าลืมนะครับถึงแม้ว่าไม่ได้มีอำนาจหน้าที่
แต่อำนาจในฐานะการประสาน และเราเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ย
มันมีอำนาจในการแก้ปัญหาอยู่แล้ว
เรื่องน้ำเลยครับ เพราะว่าเลือกตั้งเนี่ยน่าจะพฤษภาใช่ไหมครับ
ขอให้เลือกนะครับ อยากจะมาแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยให้มันก่อนที่ฝนจะมา
อันดับแรกแน่นอนเปิดใจกับบุคลากรกทมว่าเรามาช่วยกันนะ
เราคือครอบครัวเดียวกันผมจะคืนศักดิ์ศรีให้กับเจ้าหน้าที่กทม.
ที่ต้องเป็นจำเลยสังคมอยู่ตลอดเนี่ยช่วงฤดูฝนน้ำมา ให้รู้เลยว่ามันดีกว่าปีที่แล้วให้ได้
บทบาทของผู้ว่ากทมมันจะไม่ใช่การเมืองการเมืองแต่มันจะเป็นบทบาทของนักพัฒนาเมือง
นักบริหารเมืองมากกว่า มันอาจจะไปโยงสักทีเดียวไม่ได้ แล้วชัยชนะของผู้ว่ากทมอาจจะเกี่ยว มากหรือน้อยนั้น
ขยันมากขึ้น ทำให้เราต้องทำงานหนักมากขึ้น
อาจจะงอน พรรคผมพรรคประชาธิปัตย์
แต่ถ้าเกิดถามผม อดีตผมทำอะไรไม่ได้
ผมต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดและอย่างน้อยที่สุด
ผมอยากจะเป็นคนหนึ่งให้ท่านเห็นว่าวันนี้นะครับ
พรรคได้มีการเปลี่ยนแปลงพรรคได้โอกาสคนรุ่นใหม่ๆ
คนที่มีความกล้าหาญคนที่จริงจังเอาจริงเอาจัง
ไม่ใช่พูดแต่ต้องทำและมีประสบการณ์
แล้วกล้ารับผิดชอบออกมาด้วย
จะขอโอกาส ให้พรรคอีกสักครั้งไม่ได้เหรอครับ
ผมไม่คิดเลยครับว่าหลังจากการเลือกตั้งเป็นยังไง
วันนี้เชื่อไหมครับ ผมคิดว่าผมเป็นผู้ว่าไปแล้วด้วยซ้ำ
เพราะเวลาลงพื้นที่ถ้าเกิดคิดเป็นผู้สมัคร
ก็จะไปหวัดดีนะครับแจกบัตร
วันนี้ผมลงพื้นที่ ผมจินตนาการเพียงว่า
ผมคือผู้ว่ากทมที่ชื่อสุชัชวี
เพราะผมต้องไปใช้เวลาไปดูปัญหาที่แท้จริง
แล้วคิดว่าผมจะแก้ปัญหายังไงได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะงั้นผมไม่คิดเลยว่า ผลจะเป็นยังไง
วันนี้ผมทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
ผมก็มั่นใจว่าการทำหน้าที่ที่ดี ที่ซื่อสัตย์สุจริต
ทำให้สุดความสามารถสุดท้ายไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายๆใดๆเนี่ยนะครับ
ผมว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเราจะสามารถทำสิ่งดีๆได้ต่อเนื่อง
เขาบอกความสำเร็จของผู้นำให้คิดไว้สามข้อเท่านั้น
ข้อที่หนึ่งคือโฟกัส ข้อที่สองคือโฟกัส
และข้อที่สามคือโฟกัส นั่นคือสิ่งที่ผมเป็นครับ